ทีมข่าวของเราไปสำรวจบรรยากาศการขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ตามร้านอาหาร
เพราะว่าวันนี้เป็นวันแรกนะคะที่สี่จังหวัดนำร่องก็คือกรุงเทพกระบี่พังงาภูเก็ต
จะสามารถนั่งดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอลในร้านอาหารได้
แต่เป็นลักษณะการอนุญาตแบบมีเงื่อนไข
อย่างในกรุงเทพเนี่ยดื่มได้ไม่เกินสามทุ่ม แล้วก็จะต้องเป็นร้านที่ได้ ครับ
ก็มีไม่ได้ครบทุกร้านที่เขาได้รับสัญลักษณ์นี้
ทีมข่าวของเราก็เลยลองไปสำรวจดูหลายร้านก็ยังเงียบเหงาอยู่นะคะ
ยังเงียบเหงาอยู่อย่างศรีลมอย่างนี้
คือบางร้านก็ยังไม่มีสัญลักษณ์ชาพลัส

ก็ขายไม่ได้ขายไม่ได้ค่ะ
ขายอาหารได้แต่ขายเหล้าขายเบียร์ไม่ได้
คือมันเหมือนกับเป็นการตั้งเงื่อนไขขึ้นมา
แล้วหลายคนที่เขายังไม่ได้เตรียมความพร้อม

ก็ยังไม่ได้ขออนุญาตยังไม่ได้ขอสัญลักษณ์นี้
มันใช้เวลาไงฮะในการขออะไรแบบนี้
ยังไม่ได้เตรียมความพร้อมกันก็เลยไม่ทัน
วันนี้ก็เลยยังไม่คึกคักเท่าไหร่แล้วฝนตกด้วยอะไรด้วย
ส่วนร้านอาหารย่านคลองศาลก็เหมือนกัน
ก็ไม่ค่อยคึกคักฝนตกคนไปน้อยนะคะ
ทีมข่าวของเราได้คุยกับเจ้าของร้านหลบมุมบาร์ นางสุนันทา ครับ
เขาก็บอกว่าดีใจที่เปิดร้านอาหารในวันที่เปิดประเทศ
หลังหยุดยาวไม่มีรายได้เลยนะ
แต่เปิดวันแรกวันนี้ที่สามารถนั่งดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอลได้เนี่ย
ฝนตกหนักอืมเปิดปุ๊บฝนตกหนักอะค่ะ
ก็คนมานั่งที่ร้านก็น้อย
แต่ว่าตอนนี้ทางร้านยังขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไม่ได้

การลงทะเบียนอะไรอย่างนี้มันก็ไม่ได้ง่าย

แต่ก็อยากให้เปิดร้านได้ยาวนะ
ไม่ใช่เปิดปุ๊บอ้าวมีอะไรระบาดอีกปิดอีกอะไรแบบนี้ค่ะ

จริงแล้วก็รู้สึกดีใจนะว่า
เปิดประเทศแล้วก็เราได้มาเปิดร้านขายของอีกทีนึง
เพราะว่าหลังจากที่หยุดไปยาว
แบบไม่มีรายได้อะไรเลยก็คืออยู่บ้านเฉย
แต่ว่าก็ด้วยสภาพ

เปิดร้านมาวันแรกก็เจอฝนตก

แต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง
ค่ะก็กำลังเตรียมการอยู่ค่ะ
เพราะว่าเขาบอกคือเราลองทำในระบบออนไลน์ดูก็
ลงค่อนข้างจะยากน่าดูเหมือนกันค่ะ
เดี๋ยวจะต้องลองไปติดต่อที่เขตดูอีกทีหนึ่งค่ะ
อาจจะอาจจะง่ายง่ายขึ้นก็ได้ค่ะ

ผู้กำกับสนชนะสงครามบอกว่า
ยังไม่สามารถเปิดให้บริการแบบนั่งดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้นะคะ
เพราะว่าทางรัฐออกมาตรการต้องมีสัญลักษณ์ชาพลัสขึ้นมาควบคุมแบบนี้
ทุกร้านเขาเหมือนกับเตรียมความพร้อมไม่ทัน

ลักลอบเปิดขายเครื่องดื่มแอลกอฮอลมันก็ไม่ได้

นี่นะคะก็เลยยังไม่คึกคักเท่าไหร่
ก็คุณก็เปิดได้แต่ว่า
ก็เปิดเพลงสีสันอะไรไปแต่ว่ายังจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไม่ได้

ครับก็รีบขออนุญาตนะ ไม่สนุก
ทางที่ดีที่สุดตอนนี้ก็คือรีบไปขออนุญาต

ก็ฝากพี่ที่เป็นเจ้าหน้าที่ก็รีบไปตรวจให้เขาด้วยใช่ไหม
แล้วก็ถ้าผ่านเกณฑ์ก็อนุญาตกันไป ทุกผู้ชมครับ ค่ะ